เอาไปดูต่อกันที่เด็กช่างเมืองแปดริ้วหน่อยโอ้โหห้าวเป้งกันซะเหลือเกิน
ไม่มีแผ่วค่ะขี่จักรยานยนต์ไล่บี้ตามรถนักเรียน
รถนักเรียนคันนั้นมันมีเด็กต่างสถาบันอยู่
แล้วไม่ได้มีแค่เด็กต่างสถาบันมันมีนักเรียนคนอื่นด้วยไล่คว่างปลาหินแบบนี้
โอ้โห มีโดนลูกหลงด้วยเป็นยังไงติดตามค่ะ

แล้วบอกโดนน้องโดนน้องคือมันมีวัตถุบางอย่าง
โยนมาเป็นระยะระยะคุณผู้ชม
ตั้งแต่วันพฤหัสสบดีที่หนึ่งนี่เองนะคะหนึ่งธันวาคม
ถนนสายสามศูนย์สี่คุณผู้ชมช่วงวัดอ่าวช้างไล่อำเภอแปลงยาวฉะเชิงเซาค่ะ
โอ้โห นายบุญส่งเอี่ยมศรีคนขับรถบัตรเล่าให้ฟังเนี่ย
บอกว่าขับรถรับส่งนักเรียนออกจากตัวเมืองแปดริ้วมีกลุ่มเด็กช่างขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
แล้วก็คว่างวัตถุคล้ายระเบิดเข้ามาในตัวรถเนี่ยคุณดูเห็นไหม
โอ้โหกระจกแตกเป็นรูกว้างขนาดนี้เลยนะเด็กในรถเนี่ยร้องกรี๊ดกันด้วยความตกใจค่ะ
คือในรถเนี่ยเรื่องของเรื่องมันมีเด็กช่างอีกสถาบันหนึ่ง
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ขึ้นรถมาปุ๊บก็มีการร้องตะโกนท้าทายกัน
แล้วก็แจกของลับกันไปมาพอกลุ่มที่ขี่จักรยานยนต์
ไล่บี้มาประกบทั้งสองฝั่งโอ้โหตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลย
ระดมปลาก้อนอิดก้อนหินใส่รถบัสนะคะกระจกหน้าต่างแตกค่ะเศษกระจกโดนนักเรียน
ที่ไม่ใช่เป็นเด็กช่างนะได้รับบาดเจ็บด้วยแต่ว่าพี่เด็กช่างที่อยู่บนรถเนี่ยตะโกนเลยบอกคนขับรถลุงอย่าจอดนะถ้าจอดผมเละแน่
เอาลุงเอาไงเอาไงเอากันขับหนีก่อนค่ะก็เลยต้องรีบเร่งเครื่องหนีก่อน
พร้อมกับโทรแจ้งตำรวจไปด้วยนะคะซึ่งเขาคิดว่าไม่อยากจะให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก
เพราะว่าอะไรในรถคุณเห็นไหมเด็กนักเรียนประถมก็อยู่ด้วย
คนอื่นที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวมันแบบพูดภาษาชาวบ้านมันจะซวยไปด้วยนะ
โดนลูกหลงเออหลังจากเกิดเหตุค่ะตำรวจภูทรจังหวัดฉะเชิงเซา
ก็นำกำลังมาดูแลความปลอดภัยนะคะบอกไว้ว่าไม่ให้ไปจอดรถรับส่งที่เด็กที่จุดเดิมอีก
เพราะว่ากลัวจะเกิดเหตุซ้ำอีกนั่นเองค่ะคุณผู้ชมหลังจากนี้เดี๋ยวเขาจะมีการไล่บี้ตามหาด้วยนะว่า
ใครเป็นผู้เกาะเหตุนะคะเพราะว่าเด็กช่างก็มีไม่กี่สถาบันหรอกที่แปดริ้วนะคุณผู้ชมนะ
ก็ตามตัวอันง่ายอยู่เขาว่างั้น ให้ได้นะ นะฮะก่อนที่มันจะเกิดความสูญเสียขึ้นนะครับ